คุณผู้ชมครับมีเหตุด่วนเกิดขึ้นนะครับสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาฮะในห้างดังแถวงามวงวานนี่ครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งนะครับใช้มีดไปไล่แทงคนในห้างนะฮะ
ห้างดังแถวงามวงวานนทบุรีนะครับประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับที่เกิดเหตุเป็นชั้นจีนะครับ
มีคนบาดเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานส่งอาหารเป็นรปภของห้างนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วสองคนด้วยกันถูกแทง
ส่วนอีกคนนึงนะฮะคนร้ายนะครับก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับก็ถูกคุมตัวไว้ได้นะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้นะฮะ
มีผู้ที่เป็นพนักงานที่เขาขายของในห้างเนี่ยอยู่ที่ชั้นจีนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนกับเมายาคลุมคลั่งเดินเข้ามา
กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปยังร้านขายไอศครีมแล้วไปหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ไล่ทำร้ายลูกค้า นะกำลังเดินซื้อของกันอยู่ก็มีรปภของห้างเข้ามาห้ามก็เลยถูกแทงไปแล้วก็มีพนักงานส่งอาหารอีกคนหนึ่งถูกแทงไปเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่รีบกันมาไล่จับกลุ่มตัวคนนี้นะครับโอ้ ค่ะ ค่ะ โหเหตุการณ์นี้นะฮะ